ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ชลประธานจังหวัดอุดรธานี

คือมีเจ้าหน้าที่ชลประธานหกคน
เขาไปช่วยกันเอาผักตบชาวาที่มันขวางทางน้ำออก
แล้วมันจะมีประตูระบายน้ำอยู่เขาเปิดประตูระบายน้ำ
มีหนึ่งในเจ้าหน้าที่ดำลงไปในน้ำแล้วก็จะเอาผักตบออก
เขาใช้วิธีที่แตกต่างจากคนอื่น
แล้วตรงประตูระบายน้ำเนี่ยน้ำมันดูด ครับแล้วมันวน
ถูกดูดเข้าไปจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเพื่อนคนอื่นนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำและชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะคะ
ค้นหานายสมศักดิ์เกรดแป้นอายุห้าสิบห้าปี
ฝีมือสนามสำนักชลประธานที่ห้า
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวง
เพราะว่าจมน้ำหายไปที่บริเวณคลองน้ำ
บ้านหัวขัวหมู่สิบห้าอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่านายสมศักดิ์เนี่ยค่ะเขาก็ไปกับเพื่อนคนอื่นที่เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ไปเก็บผักตบชาวาที่ประตูระบายน้ำ
แต่ว่าประตูระบายน้ำเนี่ยเปิดอยู่แล้วก็ถูกดูดเข้าไป
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ชลประทานกับตัวผู้ตายรวมแล้วเนี่ยหกคนนะคะ
ไปช่วยกันกำจัดผักตบชาวาผักตบเยอะเลยค่ะ

เพราะว่าน้ำไหลไม่สะดวกก็เลยจะเอาผักตบชาวาออก
วันที่ผ่านมาฝนตกเยอะผักตบโอ้โหลอยมาเพียบเลย

แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็มีเจ้าหน้าที่อยู่บนฝั่ง
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาใช้ไม้เกี่ยวผักตบชาวาให้มารวมกัน
แล้วก็เอาลวดสลิงเนี่ยเหมือนกับไปล้อมไว้ครับ
แต่ว่านายสมศักดิ์เขาใช้วิธีอื่นแตกต่างจากเจ้าหน้าที่คนอื่นนะคะ
นายสมศักดิ์ผู้ตายเขาใช้วิธีนี้นะคะ
เขาเอาเชือกเนี่ยลงไปในน้ำเลยแล้วน้ำลึกสองเมตรกว่า
ดำลงไปค่ะเอาเชือกไปมัดกับลวดสลิง
ตั้งใจว่าจะลากผักตบชาวาขึ้นฝั่ง
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่เขาเปิดประตูระบายน้ำอยู่ด้วย
ทำให้กระแสน้ำเนี่ยวนแล้วก็เชี่ยวมาก
ดูดร่างของนายสมศักดิ์ จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงานเลยอะค่ะ
ทีนี้เพื่อนร่วมงานที่อยู่บนฝั่งพยายามเข้าไปช่วยนะคะ
แต่ผักตบชาวาหนามากช่วยไม่ทันจริง
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากตำรวจจากกู้ภัย
สุดท้ายเนี่ยมาพบว่านายสมศักดิ์เสียชีวิตแล้ว
เพื่อนเพื่อนก็ยืนอยู่ข้างบน เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อนเพื่อนเอาไม้เกี่ยวไงคะ
แต่นายสมศักดิ์เนี่ยเขาลงไปในน้ำเลยไง คือกะว่าจะล้อมผักตบเลย
ใช่แล้วลงไปคนเดียวเอาแท็กเตอร์ลากใช่
ประตูระบายน้ำเปิดก็เลยดูด ดูดเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ
พบเป็นศพเนี่ยลอยอยู่ที่บริเวณต้นกล้ามปู่ห่างจากจุดที่จมลงไปประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่งค่ะ ครับ เพิ่นกันพักพักพักตัวอยู่นี่มันมันมันมาตามน้ำนะมันหลายแม่นบ่
มันนี่มันหลายมันมันน้ำมันก็สิบ่ไหลสะดวกเพิ่นกับหมู่เพิ่นก็เลยมาดึงออก ดึงออกแล้วบัดนี้ พอดีน้ำมันก็ไหลก็นี่มันก็เลยพัดแล้วเข้าไปตก พอดีคนตกแล้วก็โทรหากันเอารถแมคโครมาโจกพักอันนี้ขึ้น มันก็เลยบางแน่มันคนก็เลย ลอยไป พอดีถ้าเจ้าก็เลยปีนน้ำพูนน้ำก็พอแน่ วันนี้สองสามมือที่ผ่านมาฝนก็ตกซุมือทั้งกลางคืนกลางวัน
ฝนตกน้ำอาจสิหลาย มันก็กลายมาแสดงว่าน้ำมันลดได้เว้ากันอยู่

เปิดให้คนให้ไทหน้า ไปพุ่นละหลายบ้านอยู่หลายหมู่บ้านอยู่ เพื่อนร่วมงานบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าเสียดายคนที่ตั้งใจทำงานมีจิตสาธารณะ
พาลูกน้องไปกำจัดผักตบชาวาก็เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการระบายน้ำให้กับชาวนา
ช่วงนี้กำลังต้องการน้ำก็เลยอยากจะเร่งกำจัดวัชพืชตามคูคลอง
เพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกแต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตนะคะ
คือเรื่องรายงานระดับน้ำแกก็ไปทุกวัน วันหยุดหรืออะไรก็ไป
ถ้าฝนตกนะ คือในคิดว่านะเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนอะ
ก็คิดว่าในช่วงที่ว่าในช่วงที่ต้องส่งน้ำ

นิสัยดีมาก เนี่ยค่ะเป็นคนตั้งใจทำงานจิตสาธารณะภรรยา
ก็บอกว่าสามีทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ชลประธานสามสิบกว่าปี
แล้วอะขยันขี่จักรยานไปสำรวจคลองนะคะ
เห็นย่ารกอะไรก็ตัดทำความสะอาดช่วยเหลือชาวบ้าน
ทางครอบครัวได้รับศพนายสมศักดิ์ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีแล้วนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนประชาชนว่าต้องระวัง
ตามคลองตามเขื่อนที่มีประตูระบายน้ำค่ะ
น้ำก็มักจะเชี่ยวแล้วบางทีไม่รู้ว่าน้ำเฉียวน้ำวนอะไรแบบนี้

ก็เป็นความตั้งใจดีนะฮะแต่อาจจะไม่ได้ทันคิดว่าประตูระบายน้ำตอนนั้นเปิดอยู่
ใช่ค่ะแล้วเปิดสองบานเลยอะ